ที่จังหวัดอ่างทองนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งป่วย
มีอาการซึมเศร้านะครับหลังจากนั้นก็ขังตัวเองในห้อง
แล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย
เจ้าหน้าที่เนี่ยคือ ต้องไปเข้าระงับเหตุคือไปชาร์จนะครับ

คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับที่อำเภอชายโย
ถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่นั้นโอ้โหต้องเข้าไปชาร์จลักษณะนี้ครับ

นะครับที่โทรหาตำรวจนั้นบอกว่าให้มาช่วยลูกชายหน่อยครับ
คือมีทั้งมีดแล้วก็ยาค่าย่าอยู่กับตัวครับ
ก็กลัวว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ
พอตำรวจไปถึงหนุ่มรายนี้ชื่อในบาสอายุยี่สิบหกปี
มีประวัตินะครับเรื่องของการเสพยาด้วยนะครับ

ข้อมูลว่าในบาสนั้นนะครับได้พกมีดนะ
แล้วก็พกยาค่าย่าเหน็บอยู่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ
แฟนสาวเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จตำรวจก็เลยต้องชาร์จเข้าไป

ซึ่งจากการบุกชาร์จไปก็ได้แผลเล็กน้อยนะครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ก็ได้ช่วยได้สำเร็จนะครับ

หลังจากนั้นกระโดดลงคลองครับ
ไปหลบอยู่ในกองผักตบชาวานะครับ
เดี๋ยวไปดูไปดูภาพเหตุการณ์กันฮะ ไม่มีใครทำไรถอดเสื้อ ไม่มีใครทำไร ตรงท่าน เนี่ยเก่งมีอะไรบ้าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากพนังนะครับ

เจ้าหน้าที่นั้นไปถึงก็ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ปรากฏว่าคนเผาบ้านชื่อในโต้งเนี่ยฮะ
อายุสี่สิบปีลูกชายคุณลุงครับ
คุณลุงเจ้าของบ้านชื่อคุณลุงอดุลนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุครับลุงกับลูกชายก็ทะเลาะกันครับ
ลูกชายโมโหคราวนี้จุดไฟเผาเลยฮะ

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือครับ
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังล้อมพื้นที่

ตัดสินใจกระโดดลงไปเลยแล้วกันซ่อนตัวครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดการจับกลุ่มอยู่ดีนะครับ
จากการตรวจสอบในบ้านที่โดนไฟเผาได้รับความเสียหาย
ไปบางส่วนไปเจอห่อใส่ยาบ้านะครับ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวในโต้งเนี่ยนะครับ

นี่เป็นสองเหตุการณ์ที่เอามาให้ดูกันนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไปควบคุมตัว นะคะให้สงบสติอารมณ์ด้วยนะคะครับ